ช่วงหน้าหนาวแบบนี้เราก็จะเชิญชวนไปเที่ยวกัน
เห็นคุณผู้ชมบอกว่าเรามีสถานที่ท่องเที่ยวดีมาแนะนำเป็นประจำเลย
แต่ว่าหลายคนอาจจะนึกถึงการท่องเที่ยวที่ไปขึ้นเขา
ขึ้นภูขึ้นดอยไปรับลมหนาวใช่ไหม
แต่ว่าในช่วงหน้าหนาวแบบนี้คุณรู้หรือเปล่าว่า
ดอกไม้เนี่ยมันเริ่มออกดอกผลิบานสวยงามแล้ว
วันนี้พาไปเที่ยวที่ทุ่งทานตะวันจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ไปดูแบบเหลืองอร่ามงามตากันไปเลย

ใช่ วันนี้ไปดูที่นครสวรรค์ที่อำเภอตากฟ้าตำบลลำพยนต์นะคะ

คุณเห็นสีของดอกทันตะวันกับใบไม้แล้วก็เส้นขอบฟ้าที่มันตัดกันไหม
มันสวยมากจริงนะคะ
มาเช็คอินบนพื้นที่ยี่สิบไร่
โดยทุ่งทานตะวันที่นี่ถูกดัดแปลงพื้นที่มาจากช่วงที่
งดเว้นการปลูกมันสัมปะหลังนะคะแล้วก็มาทำไร่ทานตะวันแบบนี้แทน
เพราะถือว่าเป็นเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
แล้วก็ยังสามารถทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะ
โดยเฉพาะปีนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชม
จนถึงช่วงปีใหม่ ทุ่งทานตะวันจะออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามไป
ทั่วทั้งบริเวณแบบที่เห็นนี่
นักท่องเที่ยวนะคะสามารถเดินทางมาแวะชมความงาม
แล้วก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้
เหมือนปีที่ผ่านมาเลยครับ

คือเวลาเราไปเที่ยวทุ่งดอกไม้หรือทุ่งดอกทานตะวันเนี่ยนะ

แนะนำว่ามีหมวกสวยเก๋ไปด้วย
ก็ดีเหมือนกันเป็นพร็อปในการถ่ายรูปค่ะ
บางคนก็อยากจะแต่งตัวที่มันมีสีสันสดใสหน่อย

ค่ะใส่แว่นตาหรือกางร่มก็ได้
หมวกเขานี่เบอร์เริ่มเทิมเลยนะนึกว่ากระด้ง

โอ้โห ใหญ่เข้าหน้าเข้าตากันพอดี
กัน ดง กันแดดกัน ไป ค่ะ เพื่อนไม่อยากยืนข้างเลย ค่ะ หมวกจิ้มตา อ้าวก็ว่ากันไปแต่คุณผู้ชม